ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกว่าดีใจมากเลยนะคะ

อกจากจะเสียหายต่อผู้ประกอบการที่ได้รับการ
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้
แล้วผลมันเนี่ยผลที่มันปรากฏเนี่ย
เราไม่ติดหรือเราติดอะไรอย่างนี้โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะ
ว่าพี่เอาไปใช้แล้วจริงพี่เป็นโควิด

แล้วพี่ใช้ชีวิตในสังคมแบบปกติทั่วไป

เนี่ยเนี่ยถึงบอกว่าสุดยอด
งานเนี้ยเออถ้าเกิดว่าจับไม่ได้เนี่ย
มันจะเสียหายต่อสังคมไทยอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ตำรวจปคบร่วมกับออยไปบุกจับโกดังสองแห่งย่านบางกะปิ
และอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกหลายรายการ

คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากบริษัทนำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์
ที่ได้รับอนุญาตจากออยและหน่วยงานราชการไทยอย่างถูกต้อง
แล้วไปตรวจเนี่ยปรากฏว่ามันเหมือนทุกอย่างเลย
แต่ว่าคุณภาพมันไม่ได้นะคะก็คือปลอมนั่นแหละ
ทีนี้เจ้าของบริษัทตัวจริงเนี่ยนะคะเขาก็เลยมีการไปแจ้งตำรวจ
สุดท้ายแล้วพอไปแจ้งทั้งสองหน่วยงานก็ช่วยกัน
เอาไปเก็บไว้ในโกดังตรงนี้สองแห่งย่านบางกะปิอะไรบ้างของกลาง
คุณผู้ชมดอกจันทร์ไว้ก่อนนะคะป้ายห้อยคอกันไวรัส
อันนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่าไม่ว่าจะจริงหรือปลอม
ใช้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจ
เอาเป็นว่าของกลางเนี่ยมูลค่ารวมแล้วกว่า ห้า ล้านบาท
นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นมีความผิดแน่นอน
มีความผิดตามพรบเครื่องมือแพทย์แล้วก็พรบวัตถุอันตรายนะคะ
จำคุกลืมเลยอะสิบปีกับสามปีนะคะ
โทษปรับก็ตั้งแต่หนึ่งล้านแล้วก็สามแสนบาทนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าความผิดฐานไหนนะคะ
ทีนี้ที่ที่ฉันบอกว่าให้ดอกจันไว้ป้ายห้อยคอกันไวรัส
สัชกรหญิงสุพัตราบุญเสริมเป็นรักษาราชการแทน

ไอ้เจ้าป้ายห้อยคอกันไวรัสที่ตรวจยึดไม่ได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ชิ้นเนี่ย
อยากจะทำความเข้าใจกับประชาชนว่า
ป้ายห้อยคอกันไวรัสดังกล่าวทำมาจากคอรีนไดออกไซด์บรรจุซอง
โดยคนที่ใช้เนี่ยมีความเชื่อว่าจะสามารถป้องกันไวรัส

แต่ความที่จริงเนี่ยแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นแบบนั้นไหม
แต่ความเป็นจริงนะคะท่านบอกว่า
มันไม่ได้มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า

และยังก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบการทางเดินหายใจอีกด้วย
ซึ่งจะเป็นอันตรายแก่เด็กนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วสองประเด็นในข่าวนี้
และสองไอ้ป้ายห้อยคอกันไวรัส
ที่เราเข้าใจว่ามันจะสามารถช่วยดักจับไวรัสที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย

ที่สำคัญจะส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจด้วยนะคะ